ก็เตรียมที่จะไปสำรวจสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
คาดการณ์ค่ะว่าจะใช้เป็นเกมนัดเปิดสนามนะคะที่จะเจอกับเวียดนาม
ซึ่งก็จะไปชมแล้วก็สำรวจสนามในวันพรุ่งนี้
รวมถึงจะไปชมฟุตบอลลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายด้วยเลยค่ะ
ความเคลื่อนไหวนะคะการเลือกสนามแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก สองพัน
ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านเจอกับเวียดนามในวันที่ห้ากันยายนนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะนายพาทิตสุภพงศ์นะคะรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าวันพรุ่งนี้นะคะยี่สิบสี่กรกฎาคม
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่น จะเดินทางไปสำรวจสนามมหาวิทยาลัยศูนย์ธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ
ซึ่งวันดังกล่าวค่ะก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ
รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ เกมระหว่างแบงคอกยูไนเต็ดเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยค่ะ
และทางนิชิโนเองก็จะได้มีโอกาสได้สำรวจห้องพักนักกีฬา
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างนะคะรวมถึงชมเกมการแข่งขัน
ซึ่งจะได้เห็นสภาพสนามและทิศทางบอลในเกมการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบค่ะ
ก่อนที่สมาคมจะตัดสินใจนะคะว่าจะเลือกสนามแห่งนี้
เป็นรังเย่าในเกมนัดที่จะเจอกับเวียดนามหรือไม่ค่ะ
โดยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนะคะ
รอบที่สองโซนเอเชียทีมชาติไทยจะลงแข่งขันทั้งหมดแปดนัดด้วยกันค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้แฟนๆกีฬาได้ชมกันทุกนัดเลยนะคะ
เริ่มตั้งแต่นัดแรกวันที่ ห้า กันยายนนะคะที่จะเปิดบ้านเจอกับเวียดนาม
ยาวไปจนถึงเกมนัดสุดท้ายนะคะเกมวันที่เก้ามิถุนายนปีหน้า
ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านเจอกับมาเลเซียค่ะ